ต้องบอกว่าเธอปังรับปีเสือเลยล่ะค่ะ

เปิดมาต้นปีนะคะรับทรัพย์จากการเป็นพรีเซนเตอร์เลย

เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังเลยคุณผู้ชมนะคะ
คือนักข่าวก็แซวกันใหญ่นะคะบอกว่าอุ๊ยพิงกี้ทำไมดวงปังจังอะสวนกระแสคนอื่นเลยอะ
เจ้าตัวก็เลยบอกนะคะว่าจริงแล้วก็ไม่มีอะไรพี่
ก็คือว่าหนูก็ปรับตัวแหละค่ะใครปรับตัวได้เร็วนะคะก็จะได้ไม่เจ็บตัวค่ะ
ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะตอนนี้น้องพิงกี้ก็ไปสู่โลกออนไลน์แล้ว
นอกจากนี้นะคะเธอยังจะมีละครด้วยคุณผู้ชม
ปีนี้นะคะเตรียมดูละครของเธอแบบเต็มอิ่มเลยค่ะ
ที่สำคัญค่ะจะมีบทบาทใหม่
เธอจะเตรียมกลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือประกบคู่กับพระเอก

คือน้องพิงกี้บอกว่าดีใจมากนะคะเพราะว่าห่างหายกันไปเกือบสิบปีเลย

พี่นิวก็ถือว่าสิบกว่าปีแล้วมั้ง
ใช่ค่ะก็ น่ารักดีนะเพราะว่ามีหลายๆท่านก็คือ
ตอนแรกที่บอกเป็นพี่นิวก็อยากเล่นนะคะคือ
คือไม่ได้อ่านอะไรมากอยากเจอพี่นิว
เรื่องนี้เป็นผีไง แล้วอยากเล่นเป็นผีอีกแล้ว
แล้วก็เล่นกับผู้จัดคู่บุญคือพี่ตายใช่ไหมคะ
ก็เลยรู้สึก แล้วทีมงานเดิมก็ไม่คิดเยอะ
ปีนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ สามสี่ เรื่องที่ที่กำลังจะถ่าย
มีเวลาให้พักผ่อนใช่ไหมครับพี่ มีค่ะ
มีอยู่แล้วก็บอกแล้วว่า

แต่ว่าเป็นลุคในการรับพรีเซนเตอร์ครั้งนี้นะคะ

นี่คือมงลงมาเลยนะคะตาคมขนาดนี้

ปังจริงนะคะรอดูผลงานการแสดงของน้องด้วยนะคะ
ตั้งสามสี่เรื่องนะปีนี้นะคะคุณผู้ชม